สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ สำนักงานตำรวจแห่งชาติ
จะปล่อยให้ พนักงานสอบสวน ฆ่าตัวตายไปอย่างนี้อีกกี่รายครับ
ถึงจะลงมือแก้ปัญหากันจริงจริงจังจัง ที่ผ่านมาเนี่ย
เราได้ยินข่าวเหล่านี้มาเป็นระยะระยะ
ว่า ตำรวจที่อยู่ในสายงานสอบสวน เครียด เครียด กดดัน
แล้วในที่สุดก็ฆ่าตัวตายหลายรายมาแล้วนะครับ
ล่าสุดเนี่ย เกิดขึ้นเหตุเกิดขึ้นกับร้อยตำรวจเอกพิเชษฐ์สุชาติพงศ์
ตำรวจ สภ.มาบอำมฤต อยู่ที่อำเภอปะทิวจังหวัดชุมพร

ในบ้านพัก แล้วก็ทิ้งเมีย ทิ้งลูกไว้ในวัยเรียนสองคน
ให้ต่อสู้ชีวิตตามลำพัง ร้อยตำรวจพิเชษเขียนจดหมาย
ระบายความในใจไว้ ระบายความคับแค้นใจไว้
เรื่องการถูกย้าย จากสายงานเดิมเดิมเนี่ยอยู่สายงานปราบปราม
พอมีคำสั่งย้ายไปเป็นพนักงานสอบสวนก็เครียดเพราะว่า
ไม่ถนัด ไม่มีความพร้อม อายุสี่สิบแปดแล้วนะครับ
เขาระบายว่าจะให้ไปเริ่มต้นฝึกงานสอบสวน เหมือนตำรวจจบใหม่แล้วเหรอ
อายุสี่สิบแปดแล้ว พิมพ์คอมพิวเตอร์ที่จะพิมพ์สำนวนสอบสวน
ก็พิมพ์ไม่เป็น คิดมาก เคยพูดให้นายฟัง
แต่ไม่ได้รับการตอบสนองสุดท้ายขึ้นมา
ใช้ปืนยิงตัวตาย ที่หยิบเรื่องนี้มาขีดเส้นใต้
ก็เพราะว่าอย่างที่บอกว่านี่ไม่ใช่รายแรก แต่ว่าหลายรายแล้ว
และจะทำยังไงกันต่อ การปฏิรูปพนักงานสอบสวนจะช่วยได้ไหม
ผมขอคุยกับอดีตนายตำรวจที่ก่อติด
ติดตามการทำงานปฏิรูปตำรวจโดยเฉพาะการปฏิรูปพนักงานสอบสวนท่านหนึ่ง
ชื่อพันตำรวจเอกวิรุธสิริสวัสดิบุตร
ท่านอยู่ในสายตอนนี้แล้วครับสวัสดีครับท่านรองครับ
สวัสดีครับคุณสุภาพครับสวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านครับเชิญฮะ
ครับสภาพมันย่ำแย่มันเครียดจริงๆเหรอพนักงานสอบสวนที่เป็นอยู่เนี่ย
อืมมันต้องยอมรับว่าเครียดนะฮะเครียดประเด็นเครียดเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องว่างานมากนะฮะ
หรือทำงานไม่ได้นะฮะแต่มันเป็นความเครียดที่สะสมตัวมาอย่างยาวนานมาก
ในทั้งระบบนะฮะไม่ใช่เฉพาะ ร้อยตำรวจเอกคนนี้นะฮะ
เพราะงานสอบสวนปัจจุบันเนี่ยของตำรวจแห่งชาติเนี่ยไม่รู้เขาบริหารกันยังไง
มันกลายเป็นงานที่ทำแล้วไม่มีอนาคตอะคุณสุภาพ
ไม่ก้าวหน้าเลยฮะหรือยังไง มันไม่มันมันไม่ก้าวหน้าอยู่แล้วครับ
ยุบสายงานสอบสวนเนี่ยเอามาคละกันหมดเนี่ยก็กลายเป็นว่าใครก็มาทำงานสอบสวนได้
ก็ทำให้พนักงานสอบสวนเนี่ยจำนวนหนึ่งเนี่ยไม่ทราบ
แต่ว่าคนที่ทำงานตัวพนักงานสอบสวน
จริงเนี่ยกำลังพลขาด
กำลังพลมีเยอะแต่ว่าไม่มีงานทำอย่างนั้นเหรอ ไม่มีงานทำ
ผมได้ยินว่าเนี่ยถ้าอยู่ใต้ก็เข้าสวนยางสวนปามขายแอมเวย์อะไรกัน
เออเออ เรื่องตลกมากแปดร้อยคนนะครับทั่วประเทศทุกกองบัญชาการ นะครับ ฮะ
เป็นผลมาจากการยุบตำแหน่งพนักงานสอบสวนอันนี้ภายหลังจากการยุบตำแหน่งพนักงานสอบสวนนะครับ
ครับ คือก่อนโน้นมันก็มีปัญหาอยู่ระดับหนึ่งแล้วนะครับ
งานสอบสวนเนี่ยมันกลายเป็นเหมือนงานกาฝากของตำรวจแห่งชาติไปหรือยังไงก็ไม่ทราบ
ฮะ นะทำไปก็ไม่มีความก้าวหน้านะฮะเป็นหัวหน้าสถานีก็ไม่ได้นะฮะ
บำเน็ตความชอบอะไรก็ไม่ได้งานก็หนัก นะฮะแล้วที่สำคัญเนี่ย
งานสอบสวนประเทศไทยเนี่ยอยู่ในระบบยศแบบทหาร นะ ฮะ สั่ง คือ คือยังไงคือฮะ
สั่งอะไรแล้วต้องทำให้ได้นะฮะสั่งอะไรต้องทำเหมือนเนี่ย
เหมือนร้อยตำรวจเอกคนนี้สั่งให้ไปทำงานเนี่ยฮะอยู่สายป้องกันอาชญากรรม
ให้ไปทำงานสอบสวนก็บอกเอ้ยเองต้อง ครับ ครับท่านรองฮะ
สายสายอาจจะหลุดแต่ว่า เดี๋ยวจะต้องคุยกันต่อ
เพราะว่าถ้าปล่อยไว้อย่างนี้เนี่ยมันก็จะมีปัญหาเรื้อรังไปเรื่อย
ไม่ใช่ลายเดียวอย่างที่ว่า ก่อนหน้านี้ ผมไม่แน่ใจว่ามีมาแล้วกี่ลายนะ
แต่ว่าที่อ่านข่าวเจอก็คือว่า พนักงานสอบสวนเครียด ฆ่าตัวตาย
แล้วพอไปตามอ่านในข่าว เหตุผลหนึ่งที่เครียดเพราะว่า
หนึ่ง งานเยอะ ถ้าทำไม่ทัน ผู้บังคับบัญชาตำหนิต่อว่า
ถ้าทำไม่ทัน มีปัญหา ต้องนำพนัก ต้องนำจำเลยส่งฟ้อง
เขาบอกพนักงานสอบสวนสุดท้ายขึ้นมา ไม่มีเวลาเป็นตัวของตัวเอง
งานเครียด แล้วแล้วมีปัญหากับนายอีก
ฉะนั้นประเด็นนี้ ก็ถึงถามว่า สำนักงานตำรวจแห่งชาติ
อาจจะปล่อยให้เรื่องนี้ยืดเยื้อเรื้อรังไปแค่ไหน
ในงานปฏิรูปตำรวจเนี่ยอ้าวตอนนี้ท่านพันตำรวจเอก
วิรุธกลับมาแล้วนะฮะเชิญเชิญต่อท่านฮะเมื่อเมื่อกี้สายขาด
ผมกำลัง ถามว่า แล้วที่เขา ออกแบบ ปฏิรูปพนักงานสอบสวน อ๋อครับ
ที่ว่าจะให้เพิ่มกำลังคนมากขึ้น ที่ว่าจะเอา พนักงานอัยการมาช่วย
ที่ว่าจะทำให้พนักงานสอบสวนมีอนาคตมากขึ้นตรงนั้นยังยังไม่เป็นผลเหรอ
ก็อยู่ในไอ้ร่างนะฮะพรบตำรวจแห่งชาตินะฮะที่ของคุณมีชัยเนี่ย
เสนอ นะฮะถ้าเอาอันนั้นเข้าสภาผ่านสภานะ
สายงานสอบสวนเนี่ยจะดีขึ้นระดับหนึ่ง อืมนะฮะ
ทั้งปวงเนี่ยงานสอบสวนจะดีขึ้นระดับหนึ่งระบบตำรวจก็ดีขึ้นระดับหนึ่ง
ผมขอเรียนเลยว่าทั้งสามพรบนะครับพรบตำรวจแห่งชาติ
พรบการสอบสวนคดีอาญา แล้วก็พรบแก้ไขเพิ่มเติมปวิอาญา
สามฉบับเนี่ยจะทำให้กระบวนการยุติธรรมอาญา
ชั้นต้นของประเทศเราเนี่ยพัฒนาขึ้นประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ
แล้วถ้ามันดีอย่างนั้นทำไมเขา เขาไม่มันไปซุกอยู่ที่ไหน
ตอนนี้เท่าที่ตามดูผ่านยังไม่ได้ผ่านสภาออกมาใช่ไหมท่าน
อยู่ที่ท่านนายกครับ อยู่ท่านนายกและผมทราบว่ามีตำรวจผู้ใหญ่
จำนวนมากนะฮะที่ไปเข้าชื่อกันคัดค้าน ท่านนายกก็เลยชะงัก
พอทราบเหตุผลไหมเขาค้านเรื่องอะไร อ๋อเขาก็ไม่ต้องการดิครับ
ก็ไม่ต้องการให้งานสอบสวนเนี่ยมีความเป็นอิสระนะฮะ
แล้วก็ทำตรงไปตรงมา อ๋อ คล้ายๆกับว่าถ้าอยู่อย่างนี้เนี่ย
เวลา เวลาเกิดเหตุกับคนที่มากบารมีมีเงินมีทองมากมาย
เขาก็สามารถวิ่งเต้น ผ่านผู้บังคับบัญชาได้ อ่า ใช่ครับสั่งได้คุมได้
บิดเบือนสำนวนการสอบสวนได้ล้มคดีได้เขาก็ชอบอย่างนี้สิครับ
แล้วท่านนายกจะไปฟังทำไม อ่า ทีนี้ ถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ย
ตอนนี้เรามีสภาผู้แทนราษฎรแล้วเนี่ย ถ้าสมมุติว่านายกหรือรัฐบาล
น่าจะเป็นอย่างนั้นใช่ไหมครับ อ่าถูกต้องครับ
มันมีฉบับหนึ่งผ่านคอรมอลไปแล้วนะครับ
ก็เหลือแต่พรบตำรวจแห่งชาติแล้วก็พรบการสอบสวน
อันนี้อยู่ที่ท่านนายกนะฮะแล้วยังไม่ได้เข้าคอรมอนะฮะ
ท่านนายกสามารถหยิบขึ้นมานำเข้าคอรมอแล้วก็เข้าสู่สภาได้เพราะท่านก็มีเสียงข้างมาก
แล้วพักฝ่ายค้านเองก็น่าจะเห็นด้วยกับนะฮะสามพรบนี้อยู่แล้วไม่น่ายากเลย

ฉะนั้นถ้าถ้าปล่อยไว้อย่างนี้เนี่ย
กระบวนการยุติธรรมในขั้นต้นในชั้นพนักงานสอบสวนยังวิ่งเต้นกันได้ยังสั่งกันได้
ลูกคนใหญ่คนโตคนมีสถานะทางการเงินก็ยังลอยนวลอยู่ได้ แก้ไม่ได้เลย
คนรวยก็อยู่เหนือกฎหมายอยู่แบบนี้แหละครับ คนจนก็เป็นแพะรับกรรมไปเรื่อยๆนะฮะ ฮะ อืม ฮะ
เรียนย้ำนะฮะว่างานสอบสวนเนี่ยมันไม่ได้ว่าเป็นงานที่หนักนะฮะ
โดยเฉพาะเมืองเล็กเนี่ยอยู่อำเภอเล็กเนี่ยเป็นงานที่ไม่ได้หนักเลยนะฮะ
แต่เขาหนักใจหนักใจในวิธีและระบบทำงานของตำรวจนะฮะ
ซึ่งเป็นระบบชั้นยศแบบทหารสั่งอะไรแล้วต้องทำ
สั่งไม่ให้รับคดีนะทั้งที่จะต้องรับก็ไม่สามารถรับได้
รับก็มีปัญหามีเรื่องมีราวถูกลงโทษลงทัน ใช่ไหมฮะแต่ความผิดอาญาก็มาตกกับตัว
กรณีกรณีเวลาตำรวจพนักงานสอบสวนฆ่าตัวตายเนี่ย
ส่วนใหญ่ก็จะเงียบเงียบไปและผู้บังคับบัญชาก็จะบุ้ยไปเรื่องอื่น
ใช่ครับเขาพยายามปกปิดครับและบิดเบือนเรื่องด้วยครับ
บิดเบือนเรื่องพยายามปกปิดเพราะว่าความจริงคนที่ฆ่าตัวตายเนี่ย
ความในใจกันเอาไว้ทั้งนั้นแหละฮะ ก็จะถูกเก็บไปอย่างกรณีชุมพรแล้ว
รายล่าสุดนี้ก็มีข่าวว่าเขาเขียนไว้สามฉบับได้สามหน้ากระดาษใช่ไหมฮะ

ท่านรองคิดว่า ปรากฏการณ์ตำรวจฆ่าตัวตายเนี่ย

จะยังมีเกิดและจะมีเกิดมากขึ้นเรื่อยครับ
เพราะเวลานี้มันไม่ใช่เฉพาะตำรวจฆ่าตัวตายนะครับ
ประชาชนไปแจ้งความก็ต้องกลับมาฆ่าตัวตายนะฮะ

คุณไพรวันนะฮะเมื่อวันเมื่อเดือนที่แล้ว

ที่ไปแจ้งความและคดีก็ไม่คืบหน้า

ครับแล้วที่ไม่ฆ่าตัวตายต้องมาเจ็บช้ำน้ำใจอีกนี่ก็มากมายนะฮะ

มากจริงนะฮะตอนนี้ฝากเสียงนี้ไปถึงท่านนายก

ครับเพราะว่างานสอบสวนคือหัวใจของ งานตำรวจถูกไหมครับ

หัวใจของกระบวนการยุติธรรมขอบคุณพันตำรวจเอก
วนโทษฮะไม่มีการสอบสวนก็ไม่มีอายการแล้วก็ไม่มีศาลนะฮะ

ไปไม่ถึงครับคดีจำนวนมากไปไม่ถึงอายการไม่ถึงศาลนะ

ครับเอาละหยิบเรื่องนี้ขึ้นมาก่อน
เพื่อให้เห็นว่านี่คือสภาพการที่เป็นปัญหาเลวร้ายของการสอบสวนของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ

ขอบพระคุณฮะพันตำรวจเอกวิรุธศิริสวัสดิบุตรโอ้โหฟังแล้ว ฟังแล้วคิดยังไงครับ
ก็ขนาด พนักงานสอบสวน ซึ่งมียศร้อยตำรวจเอก ยังต้องฆ่าตัวตายลูกก็มี เมียก็มี
แต่ว่าทนไม่ไหวแล้วเราจะปล่อยสถานภาพอย่างนี้ไปไว้นานแค่ไหนฮะคุณบุ๊คคุณน้ำแข็งครับ
ครับก็ปัญหาเรื่องของความเครียดตำรวจเรื่องของการฆ่าตัวตายมีเกิดขึ้นเป็นข่าวบ่อยนะอาจารย์นะครับ
บ่อยครับ บ่อยครับแล้วแล้วก็ยังจะเกิดต่อไปเรื่อยๆถ้าไม่แก้ปัญหา ครับครับ